ส่วนเรื่องนี้เรื่องของเด็กอีกเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่ามันเป็นความแค้นที่ฝังเอาไว้ถึงเก้าปีด้วยกันนะคะคุณณัฐพงศ์

เด็กเนี่ยมีปัญหากันนะคะเด็กเจ็ดขวบผูกใจเจ็บยาวนานถึงเก้าปี
พอโตมาเนี่ยนะคะก็พาพวกมารุมทำร้ายนะคะเนี่ยค่ะ

อันนี้มีคนถ่ายเอาไว้เป็นเหตุการณ์สี่รุมหนึ่งนะคะ
วัยรุ่นสี่คนรุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบปีลงไปนอนกอง
ชาวบ้านก็เข้าไปแยกนะคะเนี่ยค่ะแต่ว่าก็โดนกระทืบไปหลายรอบเลยทีเดียวค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะคนที่โดนรุมอยู่เนี่ยก็คือในจ๊อป
นายจ๊อปเนี่ยนะคะปัจจุบันอายุยี่สิบปี นะคะ ครับ
แล้วต้นเรื่องที่ไปทำร้ายในจ๊อปเนี่ยก็คือในเอ็มอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย
ในเอ็มเนี่ยปัจจุบันอายุ สิบหก ปี เขาก็ย้อนกลับให้ฟังบอกว่า
คนนี้คือเขามีปัญหากันมาตั้งแต่เก้าปีที่แล้วอะโอ้โห
เพราะว่าตอนนั้นในจ๊อปเขาก็จะมีสนามเล่นฟุตบอลกันอยู่กับเพื่อน
แล้วในเอ็มตอนนั้นซึ่งอายุเจ็ดขวบขี่จักรยานเข้าไป
ก็โดนไล่ออกมาโดนในจ๊อปไล่ออกมาแล้วก็เอาบอลเตะอัดใส่ด้วย
ครั้งนั้นเนี่ยตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมาก็เหมือนกับมีปัญหาทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเรื่อยมาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะคะตั้งแต่เมื่อเก้าปีที่แล้วตลอดเวลา
จนกระทั่งก่อนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยค่ะมีการท้าทายกันนัดมาดวนกันตัวต่อตัว
แต่ว่าอดีตอบตซึ่งเป็นพ่อของนายเอ็มเนี่ย
ก็พาพวกมาช่วยลูกชายตัวเองแล้วก็รุมทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
อันนี้คือในจ๊อปเป็นคนเล่าให้ฟังค่ะ
มาซื้อเหล้าที่ร้านค้าเขามองหน้าผมนั่นแหละ ผมขับมาผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เห็นเขามองงั้นแหละแล้วผมก็เดินเข้าไปซื้อเหล้าไม่ได้คิดไม่มีอะไรเดินออกมาเขาก็มองอีก ผมก็เลยถามว่ามองมองทำไม มองมองทำไมแค่นี้เองแล้วเขาบอกว่ามึงเป็นไร เขาเดินไปถือมีดออกมา ผมก็บอกว่าเอาเป็นไรอะถ้ามึงแน่จริงก็ทิ้งมีดดิต่อย
ตัวตัวดิ แล้วผมก็ต่อยกับมันพักหนึ่ง แค่นั้นแหละครับแล้วเขาก็มากันเลย มารุม พ่อมันนั่นแหละ ใครมา
มีแต่มือกับตีนเลยครับ คือเรื่องนี้คือเขาก็รู้กันน่ะนะคะ
ในหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านเองก็คุณสมเกียจก็บอกว่ารู้มาตลอด
ทั้งสองคนไม่ถูกกันมีเรื่องกันบ่อยเลยเคยมาไกล่เกลี่ยกันที่บ้านนี่เหมือนกัน
ทั้งสองฝ่ายก็มาคุยด้วยแต่พอมาถึงต่างคนต่างแรงก็ตกลงกันไม่ได้
แยกย้ายกันไปแล้วก็ยังเคืองกันอยู่อะค่ะเจอหน้ากันก็มีเรื่องกันนะคะเนี่ยค่ะ
อยากจะให้หาข้อยุติให้ได้เรื่องจะได้ไม่บานปลายนะคะ
ปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยในเอ็มในเอ็มเนี่ยก็ไปแจ้งความที่สภ.ประโคนชัยอ้างว่าถูก
จ๊อปอายุยี่สิบปีทำร้ายร่างกายก่อน
จ๊อปก็แจ้งความไว้เหมือนกันว่าถูกรุมทำร้าย
ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ยังไม่ตั้งข้อหากับใครนะคะ
ต้องรอผลตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลก่อน

ถึงจะแจ้งข้อกล่าวหาได้ค่ะ